ข่าวของพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่พี่หนุ่มกัญชัยนั่นเองค่ะ
คือเรื่องของเรื่องนะคุณผู้ชมมีเพจอยู่เพจหนึ่งเนี่ย

ปรากฏว่าเอารูปของพี่หนุ่มกัญชัยไปลงนะคะ
แล้วก็แคปข้อความเหมือนพี่หนุ่มไปให้สัมภาษณ์แบบนั้น
นี่ที่ขึ้นหน้าจอนะคะเป็นข้อความแบบนี้เลยนะคะ
ลงเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมบอกว่า
งงกับเด็กสมัยนี้วันเล่นแต่เกมโตมาจะทำอะไรกิน
แรงนะ ค่ะ คุณผู้ชมทัวร์ลงสิ คนก็ไปเข้าใจว่าพี่หนุ่มเนี่ย
คือไปพูดแบบนั้นทำไมอะ เออ คนเล่นเกมผิดอะไรล่ะเออ บางคนก็เล่นเกมทำมาหากินได้เงินอีกนะ ไปโพสต์แบบนี้หรือ เปล่าเออ
คุณผู้ชมข้อความนี้มีคนกดไลค์หมื่นกว่ายอดแชร์ตั้งร้อยกว่าครั้งค่ะ
แล้วก็มีท็อปคอมเมนต์ด้วยนะคะโอ้โหสนั่นจริงค่ะ
หนึ่งในนั้นนะคะเป็นคอมเมนต์ของพี่หนุ่มกัญชัยเองนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
หนุ่มเข้าไปคอมเมนต์เองเลยนะคะบอกว่า
ขอโทษนะครับข้อความเหล่านี้ผมไม่เคยพูดนะครับคุณไม่ควรเอารูปผมมาลง
แล้วใส่ข้อความคำพูดแบบนี้นะครับขอบคุณครับแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเนี่ย
ยกมือไหว้เลยคุณผู้ชม โอ้โหนะคะคอมเมนต์พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ย ก็ด้วยความสุภาพนะ
คนเข้าไปกดไลค์เกือบหมื่นหลายคนก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่ามันจะจบยังไงค่ะ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้เองค่ะทางเพจดังกล่าวนะคะ
ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษแล้วค่ะโดยเขียนไว้แบบนี้นะคะว่า
ผม เอฟ ซี พี่หนุ่มนะครับรักพี่หนุ่มกับพี่มดดำมากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับ
จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะก็เป็นการออกมาแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองโพสต์ไปนะคะ
ซึ่งก็เชื่อว่าทางพี่หนุ่มกัญชัยก็คงจะเห็นแล้วก็คงจะให้อภัยนั่นเองนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนาะก็สอนให้รู้ว่าบางทีนะคะเราก็คือเขาไม่ได้พูดน่ะ
อย่าไปแอบอ้างแบบนั้นนะคะเพราะว่าเรื่องเดี๋ยวนี้โอ้โหกฎหมายมันแรงมากนะ
ใช่ค่ะถ้าใครเจอในโซชงโซเชียลแบบนี้ค่ะถ้าจะแชร์หรือว่าจะแบบว่าบอกต่อส่งต่อเนี่ย
ก็ต้องเช็คดูดีซะก่อนเพราะสมัยนี้ชอบมีเพจแล้วก็เอารูปดาราไปแปะไง
แล้วก็เป็นคำพูดต่างนานาอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ